มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากเกิดขึ้นที่อุทัยธานีนะครับ
มีควายเนี่ยไปไล่ควิดแม่กับลูกคู่นึงนะครับ
จนคนที่เป็นแม่เนี่ยเสียชีวิต

คือควายคู่นี้เป็นควายแม่ลูกอ่อน

ผู้ตายเนี่ยเหมือนกับเพิ่งซื้อมาจากเจ้าของเก่านะฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยเห็นว่ามันเดินกินย่าเล็มย่าอยู่เนี่ย
มันช่วงแดดมันร้อนเลยตั้งใจว่าจะไปจูงมันเนี่ย
ย้ายจะไปกินย่าตรงจุดที่แดดมันร่มหน่อย
ปรากฏว่าแม่ควายเนี่ยโอ้โหเห็นเขาแล้ว

อาจจะห่วงลูกห่วงลูกหรืออารมณ์อาจจะยังไม่เข้าที่เนี่ยนะฮะ

คือมันควิดคนที่เป็นแม่ที่พยายามไปจูงควายอะครับ
ลูกชายพยายามเข้าไปช่วยก็โดนเข้าไปด้วย
สุดท้ายบาดเจ็บทั้งคู่คนเป็นแม่สาหัส

ที่ตำบลหนองกลางดงอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีนะฮะ

มันชื่อนางสวยอายุห้าปีนะครับ

ที่ควิดไปเนี่ยก็คือนางสรุตาภูลพันธ์อายุหกสิบนะฮะ

ส่วนลูกชายที่โดนไปด้วยตอนจะไปช่วยแม่คือนายนิรุธภูลพันธ์อายุยี่สิบแปดตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะครับชื่อว่านายสำเริงอายุหกสิบเอ็ดนะครับ
เป็นเจ้าของนางสวยนะเจ้าของเก่านะบอกว่านางสวยเนี่ยเป็นควายแม่ลูกอ่อน
นางสวยเพิ่งคลอดลูกออกมาไม่นาน
น่าจะห่วงลูกอยู่ในตอนนี้ก่อนเกิดเหตุนางสวยเนี่ย
มันเดินแยกฝูงควายไปนะไปแทะเล็มย่าอยู่
ตอนนั้นนางสรุตาเนี่ยเขาเห็นเขาก็คงจะสงสารควาย
ว่ามันไปเล็มย่าตรงจุดที่มันตากแดด
ก็เลยไปจูงควายหวังจะเอาเข้าร่ม
ปรากฏว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น

มันใช้เขาเนี่ยฮะที่มันยาวโง้งเหลือเกินเขานางสวยเนี่ย
ควิดนางสลุตาควิดเข้าอย่างจัง
นายนิรุธลูกชายเนี่ยเห็นก็เลยเข้าไปช่วยแม่เลยโดนควิดเข้าไปด้วยนะ
ถึงขั้นแบบเลือดอาบกันทั้งสองคนนะฮะ
พาส่งโรงพยาบาลสุดท้ายล่าสุดเนี่ย

บ้านเขาตอนนี้เขาเห็นมันมันห่วงลูกมันครับห่วงลูกด้วย

เขาอยู่บ้านเขาตอนนี้เขาเห็นมันร้อนเขาก็เอาเข้าเจ้าเข้าร่มให้ เพื่อนบ้านกัน อืม

ควายมันร้อนแดดก็เขาไปเอาข้าวร่มให้เหลือง ควายเหลือง
แล้วก็ไม่รู้ก็เขาว่าควายควิดก็มาดูเขาเนี่ย
เขาทำไมไม่ใช่เจ้าของแล้วทำไม หรือเขาเป็นเพื่อนบ้านกัน
เป็นเพื่อนบ้านกันใกล้ชิดกันนะ

ล่าสุดนะครับนางสรุตาผู้เป็นแม่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ญาติก็รับศพเพื่อไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ส่วนลูกชายนายนิรุธเนี่ยตอนนี้อาการบาดเจ็บอยู่นะฮะ
ถูกควิดเข้าไปเนี่ยมีบาดแผลชะกันอยู่หลายแห่งอยู่เหมือนกัน

คุณผู้ชมค่ะช่วงเย็นวันเดียวกันญาติก็เลยนำศพของนางสรุตาค่ะ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองเรือโกรนนะคะที่หมู่สามอำเภอทัพทันอุทัยธานี

ญาติญาติก็ไปรอรับศพกันบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
เนี่ยค่ะนางสาวเก๋ลูกสาวอีกคนคือร้องไห้แบบนี้เลยนะคะ
สูญเสียแม่แต่ก็ขอไม่ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าว
บอกแค่ว่าคือแม่เพิ่งซื้อควายตัวนี้มาเลี้ยงได้เดือนหนึ่งก็ช่วยกันเลี้ยง

เพิ่งจะหัดเลี้ยงควายกันนะคะ แล้วก็มาเกิดเหตุสลดแบบนี้ อืมเนี่ยค่ะ คือเพื่อนบ้าน โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ครับ

นะคะนายวิโรธอายุหกสิบสี่บอกว่าปกติตัวผู้เสียชีวิตเขาขยันมากนะขยันทำมาหากินน่ะมีอาชีพขายไก่ย่างอยู่แถวตลาดใหม่ของทัพทัน

สินใจว่าซื้อควายมาเลี้ยงดีกว่าก็เลยเพิ่งหัดเลี้ยง
เหมือนกับเป็นมือใหม่พอสมควรแล้วก็ถูกควายตัวที่ซื้อมาเลี้ยง
ทำให้ตัวเองตาย โอ้ โหเพื่อนบ้านบอกว่า ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่ ครับ ช่วงโควิดนี่ก็ไม่มีงานการขายของก็ไม่ค่อยดีอะไรก็หาซื้อควายเลี้ยงนะ ถ้าเป็นมือใหม่จะไม่ค่อยได้ระวัง ถ้าคนประสบการณ์เลี้ยงควายมาตลอดอะเขาจะระวัง เขาจะระวังคอยมีไม้หรือ
พอเวลาแก้หลักแก้อะไรก็ต้องหันหน้าคอยดูเขาไม่ใช่หันหลังให้เขาถ้าหันหลังเขาบางตัวเราไม่รู้ว่ามันจะชัด นี่เพิ่งซื้อรหัสมาเลี้ยงว่างั้นนะ ใช่ครับช่วงโควิดนี่ก็ไม่มีงานกันขายของก็ไม่ค่อยดีอะไรก็หาซื้อควายเลี้ยงนะ พอได้กำไรเดือนต้องเดือนก็ได้กำไรสี่